ด้วย

จ้ากลับมากับรายการโอเคนะคะนะคะ
เดี๋ยวเรามาทักทายแฟนๆ รายการโอเคนะคะกันก่อนดีกว่า
แฟนๆเยอะมาก แฟนๆแคปหน้าจอส่งมาในไลน์ส่วนตัวของพี่
หรอ ดูอยู่คือแคปเสร็จแล้วแล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่น ไปทำอย่างอื่น เฮ้ยนี่นี่
นี่สัญญาณติดขัดจังเลยช่วงนี้

ฝนลงใจเย็นๆ นะคะ เฮ้ยหรือเปลี่ยนชื่อรายการเป็นใจเย็นๆนะคะมา ใช่ไหม คะเออ

คุณอ้นคุณนุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น่ารักจังเลยเรียกเราว่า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

มาอัปเดตเทรนด์นะคะ เครื่อง สำอางที่อินเทรนด์ตอนนี้เนี่ยช่วงหน้าหนาวเอ้ยช่วงหน้าฝน ไม่ใช่หน้าหนาวช่วงหน้าฝนว่าเอ้ยมีอะไรที่มีประสิทธิภาพบ้าง จ้ะ อืมช่วงหน้าหนาว
พอเวลาอากาศมันชื้นๆเราแต่งหน้าบางทีมันจะเยิ้มๆ

เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบว่าเฮ้ยมาในรูปแบบของแบบเป็น liquid
คือเป็นแบบเป็นแบบน้ำแต่ว่ามันมันติดทนนาน
ติดทนแล้วก็ล้างออกไม่ยากด้วย
นะคะอะแต่ว่าเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกตัวนี้ก็คือเป็น lip matte

เขาบอกเป็นของคนไทย นะคะ อืม
ที่กำลังแบบ in trend มาก ๆ เลย
Lip matte เออ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยคุณผู้ชม ไม่น่าเชื่อรา
คือที่บอกว่า matte เนี่ยคือว่าเวลาทาไปมันจะไม่วาวา
มันจะไม่วาวมันจะแบบว่ามันจะติดเป็นแบบว่าเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อปากเราแล้วก็แบบว่า ไปกินน้ำกินอะไรอย่างเงี้ยอ๋ อ
ก็ติดทน เออ ติดทนไม่หลุดสี สวยนะเออจริงๆก็สีสวยนะ

พี่เคยซื้อบางยี่ห้อนะ พี่ทาตอนเย็นนะ งานเย็นนะอืม
แล้วไง แล้ว เออ แล้วพี่อาบน้ำนะ แล้วพี่ล้างหน้านะ
เช้า มาเป็นไงผี นั้นยังอยู่งานเช้าได้นะ
เป็น lip matte ที่ติดทนนานมาก
บางยี่ห้อเขาดีก็ติดทนจริงๆ
แต่ว่าบางยี่ห้อเขาก็จะบอกเลยว่าติดทนแต่ว่าก็ล้างออกง่าย

เนี่ย ราคาไม่ถึง สองร้อย นะแท่งเนี้ยอืม
ก็จะประมาณแบบ แปดร้อย พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องมา test กันนิดนึงว่า เฮ้ย
ที่เขาบอกว่ากันน้ำทนน้ำเนี่ยนะ
แล้วเป็นลิป matte เนี่ย มันกันได้จริงป่ะ อืม
อ่า มาพี่ สีมา อือหือ พี่พี่มีคนฝากร้านกับเรา ฝากร้านบัวลอยมะพร้าวอ่อน นี่ คือ น้ำเปล่า ใคร อุ้ยเหรอ เอามาส่งก่อนสิเช้าเช้าๆไปหาอะไรกินยากชื่อร้าน
แหม่มไง มาสิแหม่มไง นี่เราอยู่ตรงแยกสุทธิสารนะคุณ โอ้ โอ้แถวนี้ไม่ค่อยมีอะไรกินด้วย ส่งมาให้เราชิมได้นะ คือถ้าเกิดอร่อยเนี่ย
เราจะมารีวิวให้ในช่วงความอร่อยของเรา จริง แล้วคุณแหม่มอย่าแป้งเยอะคุณแหม่ม
มาแฟชั่นนี้กำลังมาแล้วเดี๋ยว แฟชั่นอะไร
ฟชั่นวูบวาบ แฟชั่นวูบวาบ เดี๋ยว ไปไหนอ้าว ต่อไป ลองพื้นอุ้ย หนุยทำไมไม่ช่วยจับเอาไว้ล่ะ ขอโทษมัวอ่าน เอส เอ็ม เอส คุณลุงโลด
ว่าคุณนุ้ยยังสวยมากครับ ท้องอีกก็เพราะว่าคุณลุงโรจน์เขาชมแกไงถ้าเขาลุงโรจน์ด่าฉันแก ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ อ้าวคุณลุงโรจน์ผู้หญิงเราก็มีท้องได้ คุณลุงโรจน์ถามว่าท้องอีกแล้วเหรอค่ะ หนูจะคลอดแล้วค่ะคุณลุงโรจน์
หลายท้องไง นี่ไง เออ อันนี้คุณลองอะไรลองอะไร

คือตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นเป็นแบรนด์
ใช้เกรียง ใช้พัฟ บางคนเนี่ยรองพื้นเหมือนต้องใช้เกรียง เธอรู้จักเกรียงไหมเกรียงไม่โบดไม่โบด

ใช่ บางคนหน้าหนาเกินถึงต้องใช้เกรียงแซะ
ออกมา แต่ว่านี่คือเนื้อเบาบางมาก ถูกต้องไหม อ่า เออ
เธอมองหน้าฉันทำไมอะฉันเสียความมั่นใจอีก
คือจริงๆ คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยเราคุยอะไรกัน
แล้วทำไมต้องไปต้องไปคุยกับคนคนทางด้านมุมมุมซ้ายล่างของจอทีวี
เป็นน้องทีมงาน ที่เขาจะคอยบอกเราว่า อ๋อ
พี่คะ มันไร้สาระแล้วค่ะ ไปเถอะ

นี่เห็นไหมเนื้อเบาๆ เบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์ของพี่อะพูดเลย
ใช่ใช่ไง คือกำลังจะบอกว่า คือเนื้อเขา เนี่ย ติดเนี่ย เนี่ย

คืออันนี้ให้ดูเนื้อเนื้อ เนื้อรองพื้น เนื้อเนื้อ
ความไอ้นี่ใช่ไหมที่มัน ทน คนทน น้ำ ความติด ทนนานของ เขาเนี่ย
แต่ว่าที่สำคัญเลยก็อย่างที่นุ้ย บอกอะ เฮ้ยแต่มันก็ ปกปิดดีนะ
ถูกต้องเลยที่นุ้ยพูดอะต้องเลือกให้เข้ากับหน้าและคอของตัวเอง
สีผิวใช่ไหม ใช่เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะคิดว่าเป็นงานลอยกระทง
ลอยออกมาเป็นแบบเป็นกระสืออย่างนี้ไม่ได้ต้องต้องเลือกสีให้เหมาะกับตัวเองค่ะ
นี่ไงเห็นป่ะ เอออะแล้วมันกันน้ำจริงไหมอะ

นี่ เอาหน้ามาสิ ไหนดูสิ
ยทำไมเอาอันเก่าแล้วเอาอันใหม่สิ เปลือง เพราะ ว่ากระดาษใช้ ต้นไม้ รำคาญเพื่อน ร่วมงานจังเลยเห็นไหมเห็นไหม

เออโอเค อะยังเนียนอยู่เลยอะ เออ แต่ว่าจริงๆแล้วการใช้รองพื้นอะมันต้อง
มันต้องตบด้วยแป้งฝุ่นด้วยนะคะ อันนี้คือแค่ test ให้ดูค่ะ
เออว่าว่าแค่แบบถ้าไม่ตบตบแป้งฝุ่นเนี่ยมันก็อยู่แล้ว
ถ้าคุณรุ่งโรจน์สนใจคุณรุ่งโรจน์เอาไปรองพื้นของคุณรุ่งโรจน์เอง
ที่คุณรุ่งโรจน์ที่ส่งมาชมนุ้ยว่าสวยน่ะ

ท้ายมา คิ้วคือมงกุฎของหน้า เออ ใช่ใช่ไหม ใช่สิ นี่มงกุฎของแม่หน้าคือคิ้วมีอีก คิ้วคือมงกุฎ อืม
เพราะว่าเขียนได้แบบว่าหลายมิติแล้วก็เป๊ะปังมาก
มันจะไม่หลุดลอกถ้าเกิดว่าในวันที่คุณนั้นไปในสถานที่ที่มีความเปียกชื้น

นี่นี่นี่นี่ เออ นุ้ยเคยไปเจอนะ บางคนเขาบอกว่าที่ที่มันเป็นที่มันเป็นแบบเออทรงเหลี่ยมๆนี้ใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ป่ะเขาจะเขียนอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นเป็นอย่างเงี้ย เออเขียนเป็นเป็นรูปคิ้วเองขึ้นมาอย่างนี้เลย อ๋อตัดไปเลยอะ
จริง ๆ นะเดี๋ยวนี้คนคนเขาฮิตอุ้ยดินสอหักไป
นาธานโอมานมาเขียนคิ้วอยู่นี่ เออเธอ test เลย test นี่มันติดทนนาน ติดถ้าอันเนี้ยทนอยู่แล้วล่ะดูดูจากสภาพแล้วเนี่ย นี่ไงแนะนำให้ สาวๆไปเลือกใช้นะคะ อ่าไหนดูสิ มันติดน่าจะติดทนแหละ เพราะว่า เออ ดูดิ
แต่ว่าหนุ่มๆช่วงนี้อย่าเพิ่งง่วงสิ เราก็สามารถซื้อดินสอไปเขียนคิ้วของเรา เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาก็เขียนคิ้ว ใช่
จริง ๆๆ เอาบางทีนะ เคยแบบไม่เขียนคิ้วออกจากบ้านแล้วมันเหมือนดูแบบไม่สบายเหมือนกันนะๆเหมือนไม่มีใครตัดขอบอะแต่บางคนเขียนเขียนเว
ก็เหมือนโดนของเหมือนกันเนี่ยคุณกริจ
บอกว่าพี่อ้นขาวขึ้นนะครับ น่าคุณกฤษดี คุณกฤษดีมาก ใช่คุณกฤษถ้าสมมติไม่มีไฟก็เหมือนโดนของเหมือนกันนะคุณกฤษ เดี๋ยวคุณกฤษไปเจอที่จอดรถสิจ๊ะ ไม่เพราะว่ามันมีไฟส่องไงคุณคุณก ฤษ

เออทำไม ทำไมถึงพูดทุเรียนล่ะพี่ซี มา

ส่วนใหญ่เราก็จะพูดว่าทางจันทร์จะมาทางจันทร์ถูกไหม

นั้นน่ะเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยทั่วประเทศไทยมีทุเรียนหมดแล้ว

เออ เออ มีจังหวัดไหนบ้าง
จังหวัดที่มีทุเรียนแล้วเนี่ยนะคะที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้

ก้านยาวเนี่ยตอนนี้ที่เชียงใหม่มีแล้ว

แล้วก็นี่ไส้อั่วแล้วก็ แคบหมู

นี่เลยชัยภูมิ ชัยภูมิอีสานเราเออชัยภูมิก็มี
ก็มีทุเรียนแล้วนะ แล้วเขาบอกว่ากลิ่น

แรงด้วยนะ เออ อืม แต่ถ้า
เขาบอกว่าลูกใหญ่ขนาด สิบ โลนะ

เดี๋ยวนี้นะ ทองม้วนสดก็เป็นกลิ่นทุเรียนก็มีนะ

เบเกอรี่เครปอย่างเงี้ย ทุเรียนเครปต่างๆ เป็นทุเรียน
ร้านร้านแมลงปอคาเฟ่เนี่ยเขาก็ทำเป็นเครป

ที่เป็นบิงบิงซูมีทุเรียน เฮ้ย
นุ้ย บ้านแกอยู่ถ้ำไหน
เนี่ย เออนี่ไงมี เลี้ยงลูกอะไม่รู้ อัปเดตให้หน่อยสิ

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับคนเขามาฮิตกินทุเรียนกันเยอะมาก
ก็มีการแปรรูปนะคะ แล้วก็มีการส่งเสริมให้มีการเอ่อปลูก
แล้วก็ขายแล้วก็ขายออนไลน์กันเยอะด้วย

ใช่ที่ร้านอาจารย์บริกายังมีอยู่ไหม
ข้าวเหนียว ทุเรียน อร่อย ข้าวเหนียวทุเรียนอะตอนนี้ก็มีมีขอบคุณค่ะ เราทำข้าวเหนียวสดทุกวันนะคะ
ตั้งแต่ ตีห้า เลย ใช่ อืม ข้าวเหนียว มูน
ไปที่ร้านอาจารย์มาริกาได้ทุกสาขา สาธุอะ
และยังมีขนมครกทุเรียนด้วยนะคะ โอ้ดี

อย่างเงี้ย ค่ะค่ะค่ะ
มีใบเตยแต่ตอนนี้มีทุเรียนแล้วค่ะ
อุ้ยนี่มีฝากร้านด้วย คุณแนนบอกว่ามี cushion ทองม้วนสดcushion

เนียนกริปเอามาให้เราลองก่อน ถ้าดีจริงเดี๋ยวเรารีวิวให้
เราจะไม่บล็อกคุณแนนนะคะ ถ้าคุณแนนส่งสินค้ามา

คุณนุ้ยสู้ๆนะคะ อย่าปล่อยให้คุณอ้นแกล้งได้
อ้าวคุณดิฉันแกล้งเขาตรงไหนคะ

อ้าว หลังจากที่เรากินทุเรียนไปแล้วพี่ต้องทำไง?
เราต้องออกกำลังกาย พี่มีการออกกำลังกายแนวใหม่ ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็เป็นซุมบงซุมบ้าอะไรไปใช่ไหม มี เออ
เดี๋ยวนี้มีปั่นจักรยานแต่ปั่นจักรยานใต้น้ำเบิร์นได้เยอะมาก

คือไม่ต้องว่ายน้ำอะไปปั่นจักรยานอยู่ใต้
ออกกำลังกายแนวใหม่ อะเป็นยังไง ใช่